แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ถึงช่วงเวลาการหาเสียงเลือกตั้งกันอย่างเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าภาคการเมืองต่างก็เริ่มปล่อยนโยบายหาเสียงออกมาบ้างแล้ว
โดยยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากนัก
วันนี้เราจะไปตรวจสอบนะครับว่าแต่ละพรรคที่ปล่อยนโยบายหาเสียงระลอกแรกออกมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

ปีกลองการเมืองคึกคักขึ้นทันทีเมื่อคสช.มีคำสั่งปลดล็อกให้ทำกิจกรรมได้ตามสะดวก
ทำให้เวลานี้ทุกพรรคต่างก็เริ่มขายนโยบายหาเสียงกันแล้ว
เริ่มที่พลังประชารัฐต้นสังกัดพรรคการเมืองของสี่รัฐมนตรี
แม้แคมเปญเลือกตั้งยังถูกเก็บเป็นความลับ
แต่โครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยถูกชูธงมาตั้งแต่เปิดตัว
โดยเฉพาะเรื่องของบัตรคนจนที่ไม่ใช่มีดีแค่ของขวัญปีใหม่
แต่ต้องทำต่อเนื่องทันทีที่ได้เป็นรัฐบาล
ด้านภูมิใจไทยเปิดตัวสู้ศึกกทมเป็นครั้งแรก
ขายแคมเปญเอาใจคนเมือง กรุงเทพสะดวกสบาย
ชูแผนแก้ปัญหาจราจรติดขัด พัฒนาคุณภาพชีวิตให้คู่ควรกับค่าครองชีพ
ส่วนประชาธิปัตย์ออกมาเคลื่อนไหวเพียงหนึ่งสัปดาห์
นโยบายหาเสียงก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วสองเรื่อง
ทั้งเรื่องลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน
ที่กลายเป็นวิวาทะช่วงชิงความเป็นเจ้าของ
ระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
นอกจากนั้นยังมีแผนปฏิรูปการศึกษาล่าสุด

ที่ถูกตั้งข้อสังเกตทันทีว่าเป็นโครงการประชานิยม
หวังผลเพียงคะแนนเสียงมากกว่าช่วยประชาชน
นี่ไม่ใช่ประชานิยมครับนี่เป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐาน
ไม่มีเรื่องที่จะมาขึ้นอยู่กับ อารมณ์ความพอใจ
จังหวะการหาเสียงหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้
อย่างที่ผมบอกเป็นนโยบายที่มันมีการศึกษา
มาโดยสถาบันวิจัย นะครับมาจากคนที่เขาทำงาน
ด้านการพัฒนาในประเทศต่างๆที่เป็นข้อเสนอที่สำคัญ
ความจริงตัวเลขเนี่ยบางคนเขายังติงด้วยซ้ำ
ว่ามันน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าเฉลี่ยออกมาแล้วก็อาจจะ
เท่าไหร่ครับสามสิบบาทต่อวันสำหรับอาหารครับ
ขณะที่พรรคน้องใหม่อย่างอนาคตใหม่
เพิ่งเปิดตัว สิบสอง นโยบายเปลี่ยนอนาคต
แต่เรื่องใหญ่ที่สุดก็หนีไม่พ้นชูธงแก้ไข
รัฐธรรมนูญทั้งฉบับรวมไปถึงลบล้างมรดก
ที่เป็นผลพวงจากการรัฐประหาร
สิ่งที่พักอนาคตใหม่กำลังผลักดัน
แก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องเหล่านี้
คือการคืนความปกติให้กับสังคมไทย
พอกันทีกับการคืนความสุข

นี่คือการคืนความปกติให้กับสังคมไทย
เอาบ้านเมืองกลับมาเป็นประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วพัฒนาเจริญเติบโตก้าวหน้ารุดหน้าไปด้วยกัน

เราอาสาเป็นกองหน้าประชาธิปไตย
เราอาสาเป็นกองหน้าประชาธิปไตยตัวจริง
ที่จะเข้าไปยุติวงจรรัฐประหาร
และปักธงประชาธิปไตยให้กับสังคมไทยครับ

แต่จนถึงวันนี้นโยบายหาเสียงยังเป็นความลับ
แต่เลือกส่งทัพหน้าอย่างคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ลงพื้นที่พบประชาชนอย่างต่อเนื่อง
แต่สุดท้ายนโยบายของใครจะเอาชนะใจประชาชนได้มากที่สุด
คงต้องผ่านด่านแรกของกกต.ไปเสียก่อน
เพราะตามกฎหมายปัจจุบันระบุไว้ชัดเจนว่า

มองไม่เห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจริง
กรกตก็มีอำนาจที่จะตีกลับ
หรือปรับให้พักการเมืองนั้นสอบตกได้ทันที
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน